ส่วนเรื่องนี้ที่เกิดกันไว้ช่วงที่แล้ว
เรื่องของเรือโป๊ะลากจูงบรรทุกหิน
แล้วมันจมอยู่กลางแม่น้ำเลย
และปรากฏว่าอยู่ใกล้กับสะพานกรุงเทพ
คือสภาพตอนนี้เท่าที่เห็นคือมีแต่ หลังคาคลุม
ที่เห็นแค่นี้แค่ตรงหลังคาคุม

แล้วก็พยายามเจ้าหน้าที่พยายามที่จะกู้เรือขึ้นมาจากแม่น้ำ
เพราะว่านี่ไม่ใช่วันแรกนะคือจมอยู่แบบนี้สามวันแล้วอะค่ะ
ที่เกิดเหตุอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาท้ายซอยเจริญนคร ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง
ก็เกิดเรือโป๊ะบรรทุกสินค้ามาล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็จะเห็นหลังคาของเรือโป๊ะสองโป๊ะเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นเลย
ข้อมูลจากมูลนิธิร่วมกระตันยูบอกว่า
โป๊ะดังกล่าวบรรทุกหินซึ่งมันหนักมาก
มีเรือบริษัททอพลอยดีรุ่งเรืองเป็นเรือลากจูง
เดินเรือมาจากเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรีค่ะ
จะมุ่งหน้าไปส่งสินค้าที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ระหว่างผ่านสะพานกรุงเทพคือไปเฉียวชนต่อหม้อสะพานด้วย
เรือก็เลยเสียหายมีรอยรั่วแล้วก็เลยจมลง
แต่ยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอะค่ะ
นายบุญมีแก้วบัวดีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบ้านหลังนึง

เรือนี้จมตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
วันเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงค่ะได้ยินเสียงคนร้องโวยวายก็เลยออกมาดู
แล้วเห็นเรือลากจูงที่พ่วงเรือโป๊ะมาจากสะพานกรุงเทพ
มุ่งหน้าไปสะพานพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยกำลังค่อยจมลงเรื่อย
คนบนเรือช่วยกันตัดเชือกเรือพ่วงและเรือโป๊ะที่ยังไม่จมออกจากกัน
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าของเรือมาดูแล้วค่ะแต่ยังกู้เรือขึ้นมาไม่ได้
ระดับน้ำมันขึ้นลงตลอดเวลาก็ยากที่จะกู้นะคะ
ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยนะคะ
เรือล่มครับไม่ไม่ใช่ รั่วเรือรั่วเฉยๆ มันไม่มี อุบัติเหตุอะไรครับอันนี้มันก็ประมาณที่มันร่วมก็มีสองตอนตรงเนี้ยแล้วมันจะมีเรือลากจูงจูงหน้าอยู่ลำหนึ่ง ค่ะเป็นเรือสินค้ารั่ว ค่ะเรือรั่วลง ไป อันนี้มันมันกี่ตอนคะนี่คุณลุง สองตอน อ๋อแล้วเรือจูงหน้าไปไหนแล้วคะเนี่ย อืมค่ะ โหจอดคาไว้อย่างนี้เลย เขาก็ต้องไป ไปดึงคันอื่น นะ ครับแล้วเดี๋ยวจะคงจะยกเรือเครนเรือคืนมายก
นายบุญมีนะคะยังบอกด้วยว่าช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นเรือล่มบริเวณเดียวกันเนี่ยบ่อยค่ะ
โดยที่ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
ส่วนตำรวจสนปากคลองศาลรับแจ้งเหตุแล้ว
ก็อยู่ระหว่างประสานเจ้าของเรือให้กู้เรือออกจากพื้นที่
ส่วนการจราจรทางน้ำบริเวณนี้ยังเดินเรือได้ตามปกตินะคะ
เพราะว่าเรือที่ล่มมันอยู่ห่างจากริมตลิ่งไม่มาก
คือไม่ได้ไปอยู่ตรงกลางแม่น้ำเท่าไหร่นะคะ
ก็ดีที่ไม่ใช่เรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ